คุณผู้ชมคะวันนี้ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะคะ ถือว่าเป็นวันแรกที่ทางสำนักพระราชวังครับ
เปิดให้ประชาชนได้เข้าถวายสการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศ
ณพระที่นั่งดุสิตมหาประสาทพระบรมมหาราชวังค่ะ
ซึ่งหลายหน่วยงานนะคะก็เตรียมความพร้อมที่จะรับมือกับประชาชนที่จะเดินทางมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ซึ่งตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศล่าสุด
ที่บริเวณพระบรมมหาราชวังกันนะคะ
ติดตามได้จากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากพระบรมมหาราชวังค่ะ เป็นจำนวนมากตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะสำนักพระราชวังจึงเปิดให้ประชาชนเข้าไปภายใน
ระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทตั้งแต่ เวลาห้า นาฬิกา ที่ผ่านมาค่ะ ขนมยา หม่องยา ดมนะ คะ มาแจกนะคะ ขอความกรุณานะคะ อยู่ประจำ จุดเนื่องจาก ว่านะคะจะต้องมีการสัญจรนะคะแล้ว ก็จะ ขวาง ทาง นะคะ ต้องขอความกรุณา ค่ะ วันแรกของ การเปิดให้ประชาชนเข้าถวายสัก การะ พระบรม ศพ พระบาทสมเด็จ พระปร มินทรมหาภูมิพล อดุลย เดช เบื้องหน้า พระบรม โกศ
ณพระที่นั่งดูสิตมหาปราศาสตร์
พื้นที่บริเวณท้องสนามหลวงและถนนหน้าพระธาตุ
เนืองแน่นไปด้วยประชาชนจากทั่วประเทศ
ที่เดินทางมารอตั้งแต่ช่วงเช้ามืด
บางส่วนนอนค้างที่สนามหลวง
เพื่อจะได้เป็นคิวแรกในการเข้าไป
ถวายสักการะพระบรมศพ
และด้วยจำนวนประชาชนที่เดินทางมารอเป็นจำนวนมาก
สำนักพระราชวังจึงเปิดให้ประชาชน
เข้าถวายสักการะพระบรมศพ
เบื้องหน้าพระบรมโกตั้งแต่ห้านาฬิกาที่ผ่านมา
และเปิดให้เข้าเรื่อยจนเข้าสู่ช่วงพระราชพิธี

นางถมเข็มเงินชาวจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งเป็นบุคคลชุดแรกที่เดินเข้าไป
ถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นชุดแรกบอกว่า
เดินทางมาปักหลักที่ท้องสนามหลวง
ตั้งแต่เมื่อเวลาหกโมงเช้าของวันที่ยี่สิบแปดตุลาคม
ด้วยรถโดยสารประจำทางพร้อมครอบครัว
โดยตั้งใจว่าจะต้องได้เข้าถวายสักการะเป็นชุดแรก
ซึ่งได้เข้าในเวลา ห้านาฬิกาค่ะ ป้าดีใจมากเลยอะ ป้าอยากมานอนไม่หลับเลยอยากมา อยากมาไหว้ท่านแล้ว
แต่พยายามจะไม่ ไม่นอนจะนั่งหลับก็เอา ให้ท้อเอาผ้ายางคลุมเอา ฝนตกอะ ก็นั่งอยู่นั่นแหละ เต้นแรกหนีไม่ได้เดี๋ยวจะไม่ได้เข้าคิวแรก
คุณยายสุภาวันชัยดวงวัยเจ็ดสิบปี
แม้ว่าขาจะอ่อนแรงต้องนั่งรถเข็น
แต่ก็ตั้งใจมาจากจังหวัดเชียงราย
เพื่อถวายสักการะพระบรมศพ
เช่นเดียวกับชมรมผู้สูงอายุ
และอสมโรงพยาบาลสุขภาพตำบล
บ้านหัวทุ่งจังหวัดนครศรีธรรมราชกว่าหกสิบคน
ก็เดินทางมารอคิวตั้งแต่ตี๒
เพื่อถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่
ประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์ ถึงนานก็รอได้ค่ะ
วัดราชา เหนื่อยไหม ทำไมต้องทนขนาดนี้ เหนื่อยแต่ก็ทนได้ค่ะ แล้วพระเจ้าอยู่หัวก็ทนเพื่อปวงประชาชาว
เห็นท่านท่านก็ลำบาก

พอเห็นท่านมาลำบากเราก็เออตื้นตัน

ใช่ไหมยังไม่มีรัฐบาลคนไหนคนไหนเลย

แย่แล้ว
สำหรับประชาชนที่เดินทางมานะคะ
ต้องไปรอต่อแถวเพื่อรับบัตรคิวบริเวณประตูแปดฝั่งตรงข้ามศาลฎีกา
โดยมีจุดสังเกตคือบอลลูนสีขาวดำ

ซึ่งขณะนี้นะคะแถวของประชาชนที่รอรับบัตรคิวทอดยาววนจนเกือบรอบสนามหลวงแล้ว
โดยมีท้ายแถวอยู่ที่สนามหลวงฝั่งทิศเหนือ
ทางนี้ประชาชนที่เข้าถวายสักการะจะได้ภาพพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
เบื้องหน้าพระบรมโกศบนพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
ในพระบรมมหาราชวังคนละหนึ่งภาพ
พร้อมหมายกำหนดการพระราชพิธีค่ะ มือถือด้วยครับ
เจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังฝากเน้นย้ำประชาชนที่เดินทางมา
นะคะส่วนผู้หญิงให้ใส่กระโปรงคุมเข่า
และรองเท้าหุ้มส้นทั้งชายและหญิง
หากแต่งกายผิดระเบียบค่ะสำนักพระราชวังจะไม่อนุญาตให้เข้าไป
รพิพันธ์เรือนศรีข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากพระบรมมหาราชวังค่ะ